คุณผู้ชมมาดูทางรอดของทีวีดิจิทัลกันหน่อยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยคอสชก็มีคำสั่ง

ให้ทีวีดิจิทัล ยี่สิบเจ็ด ช่องสามารถคืนใบอนุญาตได้แล้วนะครับ
โดยไม่ต้องจ่ายค่าประมูลสองงวดที่เหลือรวมกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่คำสั่ง
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.

ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป
สาระสำคัญในส่วนของทีวีดิจิทัล

ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการรายใดประสงค์จะคืนใบอนุญาตที่ได้รับตามประกาศ
ให้แจ้งเป็นหนังสือไปยังสำนักงานกศธชภายในสามสิบวัน
นับแต่วันที่คำสั่งมีผลบังคับใช้
และให้สำนักงานกศธชพิจารณากำหนดค่าชดเชยให้แก่ผู้รับใบอนุญาตดังกล่าว
โดยผู้รับใบอนุญาตทีวีดิจิทัล ยี่สิบเจ็ด ช่องไม่ต้องนำเงินค่าประมูล สอง งวดสุดท้าย
คืองวดที่ห้ากับงวดที่หกไปชำระให้กับกศธช.
รายใดที่นำเงินไปชำระแล้วให้มาขอคืนได้
ส่วนรายใดที่ยังชำระงวดที่สี่ไม่ครบตามจำนวน
ก็ให้นำเงินมาชำระค่าประมูลให้ครบ
ซึ่งจะครบรอบการชำระค่าประมูลในเดือนพฤษภาคมนี้
นอกจากนี้กสทชเองก็ยังช่วยสนับสนุนออกเงินค่าใช้จ่ายเช่าโครงข่ายทีวีดิจิทัล
รวมเป็นเงินปีละ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทจนกว่าจะสิ้นสุดอายุใบอนุญาตด้วยนะครับ
ก็จะได้รับความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะ
ด้วยการขยายระยะเวลาการชำระเงินค่าประมูลคลื่นออกไปจาก สี่ งวดเนี่ยก็จะเป็น สิบ งวด
แล้วก็จะขยายโครงข่ายโทรคมนาคมเพื่อรองรับการให้บริการประชาชนอย่างครอบคลุม
ก็ช่องไหนที่เขาไม่ไหวก็คืนได้